จริงๆเก่งจริงๆเก่งจริง ๆนรขนครพนมผล งานเขาดีต่อเนื่องแล้วล่าสุดก็เพิ่งไล่ล่ารถขนยาเสพติดที่ฝ่าด่านตรวจนะครับ อืม ค่ะ
โดยที่ปิดแยร์ไว้เครื่องไม้บิน

ขึ้นรถขึ้นรถ
เอาอยู่เอ้ยเปลี่ยนแม็กเลยเปลี่ยนแม็กเลย
เปลี่ยนแม็กเลย เอาให้เต็มเอาให้เต็ม
เปลี่ยนแม็กเอาให้เต็มเอาให้เต็ม

เฮ้ยยิงมาเลย
ยิง ยิงมัน เฮ้ยหยุดหยุดนอนลงนอนลงนอนลงนอนลง นอนลงนอนลง

เรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของนรขอครับ
พวกเขาไล่ล่าจับกลุ่มกระบวนการค้ายาเสพติดที่ขับรถแหกด่านว่างั้นเถอะ
จากนครพนมมุ่งหน้าไปที่ธาตุพนม ในเขตบ้านธาตุศรีบุญเรืองครับ
ห้าทุ่มเมื่อวานนี้คนร้ายพยายามขับรถหนีครับ
ที่บอกว่ายิงยิงยิงไม่ได้ยิงนะคนร้ายนะคือยิงยางรถยนต์ครับเพื่อสกัด
สุดท้ายครับรถของคนร้ายเสียหลักไปชนขอบทาง แต่แล้วก็คนขับเนี่ยก็ทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนี
เจ้าหน้าที่จู่โจมเข้าตรวจค้นจับกลุ่มนะครับ
เพื่อนร่วมขบวนการที่นั่งมาในรถได้อีกคน

ต่อมานะครับคุมตัวมาสอบสวนที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงจังหวัดนครพนม
ทราบชื่อคือนายอัศดาวุฒิบุญช่วงอายุยี่สิบสี่ปี

ของกลางยาบ้าคุณเอ้ยถ้าหลุดไปนะ

ไอซ์อีกสามกิโลกรัม
แล้วก็รถกระบะอีซูซูแบบแคปสีเทา
ทะเบียนหกสองหนึ่งห้ามุกดาหาร
เรื่องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างเป็นเงินห้าหมื่นบาท
ใครฟังข่าวแล้วโอ้ขนยาดีกว่าห้าหมื่นบาท
ไม่ได้ใช้นะครับติดคุกครับ
เขาทำเพื่อนกับร่วมกับเพื่อนอีกคนนึงทำหน้าที่ขับรถขนยาบ้า
มาจากประเทศเพื่อนบ้านครับจุดนัดหมายอยู่ในพื้นที่มุกดาหาร
แล้วก็จะมีคนมารับช่วงต่อแต่มาถูกจับกุมได้เสียก่อน
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งสอบสวนขยายผลติดตามผู้ต้องหาที่หลบหนีนะครับ
และจะขยายผลให้ถึงในทุนให้ได้
ส่วนยาบ้าล็อตนี้คุณผู้ชมครับมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
คาดว่าจะลำเลียงส่งไปยังพื้นที่ภาคใต้
และในรอบสองเดือนที่ผ่านมาทำไมผมถึงชื่นชมเขาตั้งแต่ตอนต้นข่าว
เพราะว่าสามารถยึดยาบ้ากว่า ห้า ล้านเม็ดแล้วก็กัญชากว่า ห้า ตันได้ก่อนหน้านี้
เก่งไหมล่ะนะฮะแต่ ก็ต้องเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับมัน เยอะเหลือเกินครับยาเสพ ติดนะค่ะเออสุด ยอด ใช่ ค่ะใช่ครับ